เรื่องนี้อยากให้ดูกันหน่อยเขาบอกว่ามีสมาชิกแก๊งหนึ่ง
จะไปขอโชคขอลาบแล้วอยู่ผู้หญิงคนนี้ที่ไปด้วยเกิดอาการประหลาดแบบนี้ครับ
ก็ได้บ่ยากบ่ยาก มาเฒ่าแต่เนาะปูให้ยา ปูให้ยาบ่นี่ ปูให้ยาเนาะคือมาเฒ่าแห้งแต่เนาะอยู่มาจากพัน ถามดูพอถาม โอ้โห เกิดอาการ ผะอืดผะอม งงเลยสิแก๊งแก๊งที่มาด้วยบอกเธอเธอเธอเป็นอะไร
โอ้สงสัยหัวเทียนบอดไม่เกี่ยวเรื่องของเรื่องนั้นหยุดอยู่ตรงนี้

เอาอย่างนี้ละกันครับเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่อุทยานอ้อมฤดี

ตำบลอ้อมก่ออำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
แก๊งนี้เขามากันเนี่ยเขาตั้งใจมาทำบุญ
แล้วมาขอโชคลาภจากรูปปั้นพญานาคในอุทยานนั่นแหละ
แต่พอผ่านไปได้สักพักผู้หญิงคนนี้อาการแปลก
แก๊งเขาก็เชื่อดิเฮ้ยแบบนี้แม่ย่าศรีปฐุมภามาแฝงร่างหรือเปล่า
โอ้โหเอาเขาบอกว่าพอแม่ย่าได้มาแฝงร่างหญิงสาวคนนี้
เขาบอกว่ามาเยี่ยมเยือนพวกเธอนั่นแหละผู้ที่มีจิตศรัทธามาทำบุญกันนะเนาะ

หลังจากที่แม่ย่ามาทำการเยี่ยมเยือนเสร็จแล้ว
ก็ออกจากร่างของหญิงสาวคนนี้ออกไป ออกไป
เหตุการณ์ก็เลยสงบลงแล้วก็เป็นปกติ
แต่อย่างนี้ละกันก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์น่าอัศจรรย์ใจของกลุ่มกลุ่มนี้
เรื่องของเรื่องนี้มันจะจริงไม่จริงเราไม่รู้